โควิดสิบเก้าอย่าประมาทอย่าไปล้อเล่นกับมันนะครับคุณผู้ชม
นี่จะบอกว่าแขวนพระรอดท่านก็ไม่รอดนะคะ
และเป็นเหตุการณ์ดาวกระจายของแท้ค่ะ
ออกไปทานข้าวกับเพื่อนนัดแก๊งไปทานข้าวปรากฏว่าติดโควิดยกแก๊งจ้า
แล้วเอาเชื้อเนี่ยมาติดลูกเมียที่บ้านด้วย นี่แหละค่ะกลายเป็นดาวกระจายของแท้เลยนะคะ ครับ
ทำงานมาจากบ้านเนี่ยสองสัปดาห์แล้วแล้วก็มีกฎของบริษัทเลยนะบอกว่า
ห้ามออกไปนอกบ้านถ้าไม่จำเป็น เช่นอะไรบ้าง ไปเที่ยวเตร่ดื่มสังสรรค์เดินช้อปปิ้ง
ไอ้พวกเนี้ยห้าม แต่หยุดได้เพียงสามวันค่ะผู้ชายคนนี้รุ่นน้องของคนโพสต์ อืม
ก็นัดเพื่อนในบริษัทรวมตัวกันสี่คนไปทานข้าวที่ห้างดังแห่งหนึ่ง
ไปเดินซื้อของหลังจากนั้นเวลาผ่านไป หกถึงเจ็ด วัน ทั้งสี่คนเอาละเอาละเอาละ
เริ่มปรากฏอาการแล้วทยอยกันไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
พบว่าทุกคนติดโควิดทั้งหมดเลยจ้านะแล้วเอาโควิดเนี่ยไปติดลูกติดเมีย
แล้วติดคนในบ้านด้วยคราวนี้โทษใครล่ะโทษกันไปโทษกันมา
โยนความผิดกันไปกันมาแกนั่นแหละเอามาติดฉัน
ฉันนั่นแหละเอามาติดแกก็ไม่รู้จะโทษใครแต่ที่แน่
หนึ่งในสี่รายอาการหนักนะคะตอนนี้ทีนี้ทางบริษัทพอทราบเรื่อง
ก็ไม่จ่ายค่าจ้างให้เพราะว่าผิดกฎข้อตกลงถูกไหม
แต่เขายินดีจะจ่ายค่าจ้างให้เต็มจำนวนแต่มีกฎอยู่ข้อหนึ่งคือ
คุณห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด ถ้าคุณออกไปแล้วคุณติด ก็ใช่ไง
เขาจะไม่จ่ายค่าจ้างให้คุณ บางบริษัทเนี่ยเขาต้องเปิดกล้องเลยนะ
คือคุณจะอยู่ในบ้านแต่คุณเปิดคอมแล้วคุณต้องเปิดกล้อง
สุดท้ายสี่คนนี้ผิดกฎไง
ใช่ คือทำงานที่บ้านได้ค่าจ้างแต่ไอ้การที่ว่าจะได้ค่าจ้างก็ต้อง
แต่ปรากฏว่าสี่คนออกไปข้างนอกแล้วทำให้ตัวเองติดเชื้อนะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วก็เตือนกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าไม่จำเป็น

เราไม่รู้จริงนะคะว่าตอนนี้แต่ละคนไปไหน

เรายังไม่รู้เลยว่าคุณไปไหนมาคุณไปไหนมาถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นที่ทางที่ดีนะคะ
ตอนนี้ไม่ต้องแขวนพระรอดค่ะ

ที่คุณปุ้ยเล่าไปเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
แต่ตอนนี้บาดหมางใจกันแล้ว
นั่นไงเพราะไม่รู้ว่าใครเอาไปติดใคร

คนก็ไม่ได้ค่าจ้างกลายเป็นโรคเครียดซ้ำเติมไปอีก